คุณผู้ชมฮะอยากให้คุณผู้ชมดูเรื่องนี้
เขามีวิธีการหลอกลวงเยอะ
คราวนี้หลอกว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
แล้วตัวผู้เสียหายจ่ายค่าไฟเกิน

การไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวจะคืนให้คุณอริยา

ปรากฏเท่านั้นแหละครับโดนดูดเงินไป
คุณผู้ชมฮะแล้วผู้เสียหายนะเป็นแม่กับลูกนะฮะเนี่ย
เพื่อที่จะขอให้ช่วยเหลือหน่อย

กว่าจะเก็บเงินในชีวิตได้ เก้าหมื่น กว่าบาท
คุณจะเอาไปทำทุนทำอะไรต่อไม่เหลือแล้วนะฮะ
คือนางสิริวัลแซ่พาดอายุสามสิบสามปีกับแม่ของเธอนะ

คือไปแจ้งความไว้วันที่ สิบสาม มีนาคม
ที่สพเฉลิมพระเกียรติที่สระบุรีแล้ว
แต่เอาใบเหล่านี้มาให้เจ้าหน้าที่ธนาคารช่วยตรวจสอบ

เดินลงมานั่งคุยกับแม่ลูกคู่นี้ที่ร้องไห้อยู่นะฮะ
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าเธอไปหลงเชื่อนะ
คือมีคนติดต่อแม่ของเธอ

ที่บ้านของเธอจ่ายค่าไฟเกินไปสองร้อยบาท
ทีนี้ตัวผู้เป็นแม่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีใช่ไหม
ทีนี้ตัวลูกลูกสาวก็เลยติดต่อกลับไป
ทางนั้นบอกว่าแอดไลน์ไอดีกันหน่อยนะฮะ
แล้วก็มีการแอดไลน์ไอดีกัน
ทางนั้นส่งภาพเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าคุณ

เออนะทำทีทำท่าส่งภาพเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าคนหนึ่งนะฮะ

จากนั้นนะบอกว่าทำอย่างนี้น้อง
น้องสิริวัลคุณสิริวัลครับ
คุณสิริวัลจะได้รับลิงก์นะ
คุณสิริวัลโหลดลิงก์นี้ไว้

โหลดไว้หน้าจอโทรศัพท์มันก็ขึ้นแบบ

มันก็หมุนไปยังไม่ขึ้นเต็มร้อยเลยนะฮะ

เร่งรัดให้เธอกดเข้าไปที่หน้าบัญชีธนาคารตัวเอง

แต่โทรศัพท์เธอค้างจังหวะค้างนี่แหละ
ไม่รู้เป็นจังหวะที่พวกนั้นมันดูดเงินหรือเปล่า
คือมันเหมือนกับว่าเขาจะสามารถคอนโทรล
โทรศัพท์มือถือเราได้จากระยะไกลเลยคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าเรากดเข้าไปในหน้าแอปมือถือค่ะ
แล้วโทรศัพท์ของน้องเขาค้างเลยแบบนี้คุณ
สักพักหนึ่งนะโทรศัพท์มันหมุนจนร้อย

ทีนี้เธอก็ติดต่อกับคนที่หลอกลวง
บอกว่านี่มันโหลดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ปรากฏคนหลอกลวงนะวางสายใส่ไม่คุยด้วยแล้วนะฮะ
หลังจากนั้นเธอก็เอกใจไง
เธอก็มาเช็คในแอปธนาคารของเธอ
ตอนแรกพบว่าไม่สามารถเข้าแอปของเธอได้
และไปธนาคารนะปรากฏว่าถามธนาคาร

คุณสิริวัลได้โอนเงินไปที่ไหนบ้างหรือเปล่า
เพราะมีการโอนเงินไปในชื่อบัญชีนางสาวสมใจผาอิน

โอนไป เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบสี่ บาท อันนั้นโอนไปครั้งแรก
โอนครั้งที่สองยังเอาไปอีกหกสิบบาทนะฮะ
ทีนี้เธอบอกหมดเนื้อหมดตัวเลยนะฮะ
ก็ประสานกับเจ้าหน้าที่ธนาคารสำนักงานใหญ่ประสานตำรวจ
คุณผู้ชมจังหวะที่เธอร้องไห้คุยกับเจ้าหน้าที่น่าสงสารมาก
นะฮะ หนูอยากเตือนนะคะเป็นเบอร์ที่ไม่ใช่เบอร์ของ ทางการโทรไปจริงๆ
อย่าหลงเชื่อนะคะเพราะหนูโดนมาแล้ว

หนูค้าขายอยู่ค่ะ หนูขายไก่ย่างหนูขายส้มตำ ขายอะไรอะส้มตำ แล้วแล้วเงินเก็บมา ทั้งชีวิต

ขายไก่ย่างกว่าจะย่างได้แต่ละไม้

ได้เงินมาเก้าหมื่นกว่าบาทเกือบแสน
ปรากฏโอ้โหถูกพวกนี้หลอกโอนไปหมดเลยนะครับ
ดูดไปหมดเลยนะครับต้องใช้ว่าดูดนะ
เพราะอยากรู้ว่าชื่อของบัญชีที่รับโอนไป
ก็คือนางสาวสมใจผาอินเปิดบัญชีไว้ที่ธนาคารนี้จริงหรือไม่
ขณะที่การตรวจสอบเบื้องต้นตำรวจพบชื่อนางสาวสมใจผาอิน
มีชื่ออยู่ที่อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีหนึ่งคน
แล้วก็เป็นชื่อเดียวกันนี่แหละฮะสมใจผาอินนะฮะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่อีกหนึ่งคน

ตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถทำอะไรได้เพราะยังไม่มีหลักฐานว่าเขากระทำผิดหรือเปล่า
หรือจะเป็นแค่บัญชีม้าหรือเปล่า
อะไรอย่างนี้คุณอันนี้ก็เลยหยิบเรื่องนี้มาเตือนคุณผู้ชมนะฮะ
ระวังไว้ด้วยมิจฉาชีพหลอกได้ทุกรูปแบบ
นี่มันหลอกว่าแบบจ่ายค่าไฟเกิน
ถ้าเกิดว่าคุณมารับเงินที่นี่สิไม่มีใครสะดวกไปรับเงินอยู่แล้ว
พอไม่มีใครสะดวกไปรับเงินโอนได้ไหมคะเข้าทางเลย
เพราะตอนแรกคุณสิริวัลบอกว่าที่เขาติดต่อมา
บอกว่ามารับเงินได้ไหมเธอก็บอกไม่สะดวก

งั้นทำตามลิงก์ทำตามขั้นตอนต่าง
คุณผู้ชมบางทีมิจฉาชีพมาทุกรูปแบบต้องระวังกันมากเลยนะคะ